คุณปูพงศิษฐ์ไปเล่นคอนเสิร์ต องค์ลุงด่าเลยพวกตีกันเนี่ย
เขาตีกันไงอืม ซึ่งทะลุห้าล้านวิวไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เป็นไวรัลคลิปเลยล่ะที่ยอดวิวเนี่ย

หลังจากผู้ใช้แอปพลิเคชัน ติ๊กต๊อก รายหนึ่ง
เขาเผยเหตุการณ์ปูพงศิษฐ์คัมภีร์เนี่ย
นักร้องเพื่อชีวิตระดับตำนานของประเทศไทยเนี่ยหยุดโชว์งานรอยกระทงที่ผ่านมาเนี่ย

ก่อนจะประกาศออกไมค์สั่งสอนคนที่กำลังตีกันอย่างดุเดือดเราไปดูกันฮะ นี่
รุมห้ามรุม เฮ้ย ไอ้ ห้ามรุมห้ามรุม ไอ้นี่นี่เคว้งขวดก็
เลิกซะ โอเค ไอ้ กูบอกห้ามเคลี้ยงของไงมึงเคลี้ยง ถ้าไม่ทำ ถ้าไม่อยากฟังเพลงมึงกลับบ้านไปเลย
เขาอยู่ เฮ้ยอย่าอย่าแสดง หน้ามดอีก

ซึ่งเอาง่ายเขาตีกันตรงกลางเลย
เขาตีกันแล้วก็แยกกันเป็นสองฝั่งแล้วก็เครื่องกันไปเครื่องกันมา
พี่ปูเขาก็เขาก็เลยหยุดเล่นแล้วเขาก็พูดเนี่ยแต่ว่าเขาพูดก็คือลักษณะเหมือนสอนไปด้วยแหละ
เหมือนมันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนบางทีเครื่องขวดไปไปโดนคนอื่นเขาอย่างนี้

เพราะว่าที่ตรงกลางมันโล่งอยู่แล้วเนี่ยมาเลยมาเลย นี่ไง
เรียกมาออกมาเลยแล้วสรุปสุดท้ายก็คือไม่ได้มีใครออกมาไง

มาเป็นสวนสัตว์เลยหลายสวนอยู่
มาชกกันไปเลยอย่างที่เมย์บอก แล้วก็ด่าต่อทำเป็นเจ๋งใจเท่า ใช่ออกมาเลยลูกผู้ชาย
หมด นี่ให้มาตีกันตรงที่ว่างเวิ้งข้างหน้าเนี่ย นั่น
แล้วเดี๋ยวเขาจะเป็นกรรมการให้ จะหมดเวลาแล้วมาทำสิเออเอา สิ
ก่อนจะทิ้งท้ายไว้ถ้าไม่อยากฟังก็กลับบ้านไปก่อนเลย
หลังจากนั้นปุ๊บคุณปูพงศิษย์ก็กลับมาทำการแสดงต่อนะฮะ
ต่อยต้องต่อยตัวต่อตัว ไม่อยากให้ติดเป็นสันดานจน โต อ่า อุ้ย ค่ะ

เพราะว่าบางทีอาจจะแบบมีคำไม่สุภาพออกไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
คนดูกันเยอะเลยแหละ ระดับรุ่นแบบพี่ปูแล้ว ค่ะ
คือพี่ปูไปเล่นมีแต่คนอยากดู
แล้วทุกครั้งเวลามีงานตลอดเลยใช่คือเหมือนเป็นเหมือนเป็นไฟล์ทบังคับหรือยังไง
หรือว่ามันเป็นพื้นที่ให้คนกลุ่มนี้วัยรุ่นกลุ่มนี้หรือไงไม่รู้

คือเท่าที่มิ้นอ่านข่าวมาก็จะต้องเป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นกับวัยรุ่นต่างถิ่นตลอดเลยอะ

จริงส่วนใหญ่เป็นต่างถิ่นกับเจ้าถิ่นอยู่อย่างนี้ค่ะ
เขาเป็นงานใหญ่รวมตัวกันแล้วก็ได้เลิกก็มาเหมือนแบบแสดงสัญญานุภาพกันนะคะ

สุดท้ายต้องพูดให้รู้สึกอาย
เพราะเขารู้สึกอายในสิ่งที่เขาทำแล้วก็จะได้หยุด

คุณจ่ายมาเลยสองสามสี่หมื่นก็จ่ายแบบนี้ก็ต้องเอาแบบนี้เลย

พี่ปูก็ได้เล่นคอนเสิร์ตต่อจากตรงนี้นะคะ

เพราะเขาบอกว่าคนอื่นเขาอยากดูคอนเสิร์ต

นับถือ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา